เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ คุณผู้ชมคะข่าวดีเรื่องควายน้ำหรือว่าควายปลักค่ะ เพราะว่าการเลี้ยงควายปลักและก็ระบบนิเวศในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยจังหวัดพัทลุง ได้รับการขึ้นมรดกโลกเป็นพื้นที่ทางการเกษตร นับเป็นมรดกโลกทางการเกษตรแห่งแรกของไทยนะคะ การขึ้นทะเบียนมรดก

ที่สำคัญเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะควายน้ำมีบทบาทที่สำคัญมากในการช่วยในการควบคุมวัชพืชในพื้นที่ชุ่มน้ำลดการตื้นเขินหรือว่าปริมาณน้ำเสียที่เกิดจากการทับถมของวัชพืชนะคะทางด้านของดรเชิดศักดิ์เกื้อรักนะคะจากคณะเทคโนโลยีและการพัฒนาชุมชนมหาวิท
ทักษิณชี้ว่าการเลี้ยงควายน้ำเนี่ยนะคะถือว่าเป็นการลดวัชพืชที่อยู่ในทะเลได้วันละหนึ่งร้อยตันแล้วก็รอยเหยียบย่ำของควายเนี่ยนะคะยังทำให้เกิดทางน้ำธรรมชาติกว่ายี่สิบสองสายเป็นแหล่งรวมสัตว์น้ำต่างๆที่มีปลากว่าสี่สิบชนิดและที่สำคัญปลักของควายเนี่ยนะคะยังกลายเป็นที่วางไข่ของปลาอีกด้วยเพราะฉะนั้นควายน้ำอย่างที่คุณผู้ชมได้ทราบเลยถือว่าเป็นการควบคุมในเรื่องของระบบนิเวศต่างๆเป็นอุทยาน
ฉะนั้นจะเห็นว่านอกจากจะเป็นข่าวดีแล้วเนี่ยควายปลักควายน้ำในพื้นที่จังหวัดพัทลุงยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือแล้วก็เป็นสัตว์น้ำที่ช่วยรักษาระบบนิเวศของเราด้วยนะคะทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ